ช่วงนี้ใครก็ไปที่ญี่ปุ่นค่ะ

โฟสกลรัฐนะคะเจ้าแม่คอนเทนต์ของเรา

สนุกกว่าใครแจกความสดใสไปเต็มเลย

โอไฮโยโกเจแปนกันค่ะ
นาทีนี้ใครจะมีความสุขสนุก
ละละเท้าชีโฟกับโยชิแล้วล่ะคะเนี่ย
เพื่อนซีพากันออนทัวร์ทั่วญี่ปุ่น

แบ๊วกรุบไม่หลุดธีมดิสนีย์

โลกนี้มีแต่สีพาสเทล
หรือจะแปลงร่างกลายเป็นทิงเกอร์เบล
แต่เออโฟคะเวอร์ชันเนี้ย
บอกเลยนี่มันนางฟ้าตัวตึงชัด If he all about my money, I ain't having that. 'Cause I beat that boy with a bat.
ว้าวว้าวว้าวเปิดประตูสู่เจแปนแบบตัวแม่
เห็นแบบนี้อยากจะไปสูดอากาศดีที่ญี่ปุ่นบ้างจังเลย

ส Pardon?
เจาะแจ๊ริมจอ โอ้
เห็นสาวโฟไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากไปบ้าง